ไปต่อที่จังหวัดชลบุรีนะฮะช้างป่าสองตัวคุณผู้ชมครับบุกบ้านทีนี้เข้าไปในร้านเบเกอรี่ไม่รู้ว่าอยากกินขนมเค้กหรืออย่างไร แป้งเอ่ยน้ำตาลเอ่ยกระจัดกระจายเกลื่อนไปหมดเลย ไปดูหน่อยครับมีภาพด้วยนะฮะเขาบอกว่าโอ้โหตกอกตกใจ ค่ะ ครับ
เลยจู่ๆช้างป่าบุกเข้ามา เออใช่ครับไม่รู้ว่าในป่ามันจะไม่มีของกินแล้วหรือเปล่าหรืออย่างไรนี่ฮะ ใครเจอแบบนี้ก็ต้องเพ่นสิเนอะ ช่วงนี้ออกมาบ่อยนะ
ดูสิเนี่ยครับนะฮะอันนี้บ้านของชาวบ้านเลยนะครับ
เขาไปลื้อค้นข้าวของคุณผู้ชมไปเปิดฝากระปุกน้ำตาลเออนี่ดู
ถุงแป้งทำขนมปังวัตถุดิบต่างนะฮะ
พอช่วงเช้าเขาบอกว่าเปิดประตูมายังอ้าวยังอยู่ไม่ยอมไปไหน
อยู่ทั้งคืนเลย วนเวียนอยู่หน้าบ้านแหละครับ ค่ะ
คนในบ้านก็ไม่กล้าออกไปนี่นี่มันอยู่อย่างนี้ฮะ
รอให้ช้างไปเองนะฮะเจ้าของบ้านคือนางสาววรวรรณ
อายุสามสิบเจ็ดปีนะฮะอยู่ที่ชนบุรีเขาบอกว่าช้างเนี่ยนะ
นะฮะออกไปจากบ้านของตนเองเนี่ยเขาก็บอกว่าวันที่เกิดเหตุเนี่ย
นั่งทำเบเกอรี่อยู่จนดึกเลยแล้วเก็บข้าวของเตรียมข้าวนอน
จนกระทั่งคุณพ่อเขาได้ยินเสียงเอ๊ะอะไรมาดังอยู่หน้าบ้าน
ตึงตังตึงตังเปิดประตูออกไปดูโอ้โหช้างสองตัวตัวเบอร์เลอร์เลยฮะ
เดินอยู่หน้าบ้านหรือคนข้าวของก็เลยรีบปิดประตู
แล้วก็เรียกคนในบ้านตื่นตื่นตื่นไปดูไปดูนู่นช้างมาเนี่ย
มาเอาขนมปังไปกินเนี่ยนะฮะตนเองก็เดินอ้อมไปอีกฝั่งหนึ่งนะฮะ
ซึ่งเป็นโรงรถเป็นที่เก็บมะพร้าวนะฮะ
ก็เห็นช้างเนี่ยเดินเข้ามาแล้วอยู่ใกล้กับใต้หลังคาบ้าน
ครับนะมันใช้งวงเนี่ยเอาเศษขนมปังเข้าปากนะฮะ
ฝากระปุกน้ำตาลเปิดถุงแป้งนะฮะ
จนหกพังไปหมดแล้วครับนะฮะแล้วเขาก็เอามือถือขึ้นมาถ่ายคลิปเอาไว้ให้ได้ดูกัน
นะฮะทางด้านของนางสมส่วนศรีวรุณนนท์นะฮะ
เขาก็บอกว่าอันนี้เป็นเจ้าของบ้านอีกคนนึงนะฮะ
บอกว่าอยากจะให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องมาช่วยแก้ไขปัญหาเรื่องนี้
เพราะว่าหลังจากนี้ก็ไม่รู้จะอยู่ยังไงกลัวมันมาอีกนะฮะ
อยากจะให้ไปแก้ปัญหาเรื่องของช้างมาบุกลุกที่ดินทำกินของชาวบ้านนะฮะ
ให้มันอยู่ในเป็นที่เป็นทางซะหน่อยไม่ให้มันเข้ามาในเขตของชุมชนได้
เพราะว่าเดี๋ยวจะเป็นอันตรายกันต่อนะครับ